มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะโอ้โหนี่เลยด้านหลังเรา ค่ะ
รถบัสน้ำมันรั่วนะคะรถเนี่ยล้มกันรันหนาว
มันมีคลิปภาพกล้องวงจรปิดอะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันแล้วเดี๋ยวขวัญเล่านะคะ

คุณผู้ชมดูรถบัตรนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมน้ำมันรั่ว
รั่วไหลเป็นทางยาวเลยนะคะเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ
คราบบนพื้นถนนเนี่ยเป็นน้ำมันทั้งนั้นถนนบางนาตราดค่ะ
คุณดูดิคุณดูดิล้มละหนึ่งคือสองละ
คือจริงๆอะเอาจริงๆนะมีเหตุการณ์ที่รถล้มหลายคันมากมา
อยู่ที่ถนนบางนาตรากมยี่สิบสี่นะคะที่อำเภอบางเสาธงค่ะ
สมุทรปราการ ปากทางเข้าวัดเสาธงนอก

มันจะเป็นซอยเข้าไปถึงหน้าโรงงานด้วย
รถเนี่ยรถล้มหลายคันแต่มีอยู่คนหนึ่งที่เป็นผู้บาดเจ็บ
ชื่อว่านางสาวดารินีเนืองทองอายุสามสิบเก้าปี
สภาพของเธอเนี่ยอันนี้คุณผู้ชมดูภาพดิ
รถล้มระเนละนาดแบบนี้ไปดูคนเจ็บค่ะ
คนเจ็บนะคะชื่อว่าดารินี
เขาเล่าแบบนี้โอ้โหสภาพเธอนะใบหน้าปวดบวม
หัวเข่าแตกสองข้างมีแผลถลอกตามร่างกาย
นะเจ้าหน้าที่รีบปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลค่ะ
ทีนี้เขาเล่าแบบนี้เธอบอกว่าดารินีบอก
คุณนักข่าวช่วงเช้านะเอาจริงนะ
บอกว่าสามีเธอขี่มอเตอร์ไซค์มาเส้นนี้แล้ว
แล้วปรากฏว่ากำลังจะเข้าไปทำงานที่ซอยวัดบางเสาธงนอก

สามีเธอก็รถล้มเพราะลื่นน้ำมันที่มันรั่วลงมา
หลังจากนั้นนะสามีก็เลยโทรมาบอก
บอกว่าเอ้ยเอาเนี่ยเอกสารประจำตัวมาให้ที่โรงพยาบาลหน่อย

เธอก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามสามีมา
แต่คุณรู้ไหมว่าจังหวะที่เธอมาเธอล้มเหมือนกัน
แต่คราวนี้ไม่ได้ล้มเพราะน้ำมันที่รั่ว
แต่เธอล้มเพราะหลังจากที่น้ำมันรั่วเกิดเหตุปุ๊บมีเจ้าหน้าที่
เอาทรายนั่นแหละมากลบน้ำมันบนถนน
แต่เธอไปลื่นทรายค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะล้มล้มรถรถล้มทั้งผัวทั้งเมียเลย
ถามว่าแล้วยังไงคนที่อยู่เหตุการณ์แถวนั้น
นี้ทีมงานเปิดให้หน่อยเพราะคุณยายพูดดีมากแล้วยายบอกเลยก็บอก

ตอนแรกคนแถวนั้นไม่เชื่อว่าเป็นน้ำมันยายบอกโอ้โหนี่ประสบการณ์ได้กลิ่นมาก็รู้แล้วบางคนบอกเป็นน้ำแข็งน้ำลำละลายรั่วหรือเปล่ายายบอกไม่ใช่สรุปเนี่ยคนเจ็บเพียบนะคะ